เคยโดนบ้างเจอปุ๊บทักอ้วนขึ้นป่
ทักแบบนี้ไปฟังคำตอบเด็ดจากโบเมลดากันเลยค่ะ
ปกติแล้วคือคนเราเจอหน้ากันก็ทักว่า
อ้วนขึ้นปะผอมลงปะ
อ้วนขึ้นแล้วบ้านมันแคบลงปะ
เรามันผิวอิ่มเรามันผิวอิ่ม
เป็นไงอ้วนขึ้นแล้วบ้านมันแคบลงป่ะ ก็จริง
ต้องบอกเลยว่านี่เป็นมิติใหม่ของการตอบคำถาม
พอถูกทักว่าอ้วนขึ้นหรือเปล่านะเช่นเดียวกับน้องโบเมลดาค่ะ
คือชาวเน็ตคอมเมนต์เยอะช่วงนี้บอกว่าอวบขึ้นหรือเปล่า
มีน้ำมีนวลขึ้นหรือเปล่าทักเยอะมันก็เสียเซลล์เหมือนกัน
คนพูดเยอะนะคะเป็นว่ามารยาทการทักทาย

ในแบบของสุขภาพที่ดีไม่เหี่ยวไม่โซม
แต่ด้วยความเป็นผู้หญิงโครงใหญ่คุณจะแบบว่าเราแบบหุ่นเหมือนเชฟบะแบบฝรั่ง

เป็นว่าตอนนี้ก็สวยมากแล้วอ้วนแล้วไงก็มีแฟนป่ะ